เมื่อสักครู่นี้คือเจ๊เกียวเดินทางมาถึงแล้ว
แล้วก็ทางคนที่อยู่ที่นั่นมีการยื่นกระดาษ
ที่ทางด้านร้อยตำรวจโทจรูลจะให้เจ๊เกียวสาบาน

เจ๊เกียวก็บอกว่าไม่สาบาน
ที่มาวันนี้ตั้งใจมากราบไหว้ตามปกติ
คือถ้าเกิดสาบานสาบานเองอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันนะคะ ไม่ได้ทำเป็นขบวนการ ถ้าเจ๊เกียวหรือกลุ่มลอตเตอรี่ทำเป็นขบวนการหรือให้ความไม่สัตย์จริงขอให้
เจ๊เกียวมีอันเป็นไปแพ้คดีความแต่ถ้าเจ๊เกียวพูดความจริงขอให้เจ๊เกียวชนะความ
แล้วก็มีความเจริญเจริญก้าวหน้าใน

อันนี้เป็น ฝั่งฝั่งคุณ

ที่จะอ่าน ทูบทางนี้เลยครับทูบทางนี้เลย ปากก็ได้ครับ ขออนุญาตด้วยนะคะขออนุญาตด้วยนะคะ
ลงลงตู้มาเลยครับลงตู้มาเลย อ่าเนี่ยอันนี้ฝั่งฝั่งครูฝั่งฝั่งฝั่งลุงจรูนฝากมาเมื่อกี้เจ๊เกียวเนี่ยคำสาบานที่เขาจะให้ทางฝั่งเจ๊เกียวพูดเจ๊เกียวจะ

คุณลุงจรูนฝากมา

เพราะว่าของเราเนี่ย
เขียนง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความนะคะ อ่านไหม เรียกอาร์มให้หน่อยเรียกอาร์มให้พี่หน่อย ลุงจะลุง

เดี๋ยวไม่ได้นอนมาสองวันแล้วเฝ้าเฝ้า
กดลอตเตอรี่ เบื้องต้นดู
ก็เขาท้าคำสาบานใช่ไหมก็ มันกระตุก อ่า
นะคะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นแต่ว่าเรื่องแบบนี้

เพื่อนไม่เป็นไรความรู้ก็น้อยเขาว่ายังไงก็ว่ากันไป
ไม่กลัวเหรอว่าพอเวลาขึ้นสู่ศาลแล้วเราจะ

ถ้าใครที่ไม่จริงนั่นแหละมันน่ากลัว

แต่เจ๊เกียวถามว่า

ถามว่าคนไม่ซื้อหวย

ไปขึ้นรางวัลได้ยังไง

แม่ค้าจะทำเป็นกระบวนการ

แต่ครูปีชาน่ะมีอะไร มีแค่หัวล้าน

ใช่ไหมทำไมจะต้องชิงสามสิบล้านให้มันเหนื่อยไปเข้าข้างคุณจรูนไม่ดีเหรอ
แต่ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าครูปรีชาเป็นคนซื้อหวยจากพวกเรา นี่คือความจริง มี การ กล่าวหา ว่า ได้เราได้ชวนครู ปรีชามาสาบานด้วยอะคะ ได้คุยกันไหมคะ อันนี้แล้วแต่เขานะคะแล้วแต่เขา ไม่ไม่ได้เกี่ยวค่ะเพราะว่า
นี่คือแม่ค้าเนี่ย คือเป็นความสัตย์จริงเลยเจ๊เกียวอยู่ในเหตุการณ์และเห็นการซื้อขายตลอด
ครูปรีชา
อันนี้ของของของของฝั่งเจ๊เกียวที่เขาให้คุณลุงโอเคค่ะ นั่งลงนั่งลงเลยค่ะนั่งลง

ยนมาให้เลยนะทุกตัวอักษรผมจะอ่านทั้งหมด
เลยนะ เกี่ยวเงียบปากไปก่อนนะครับ ผมเริ่มแล้วครับ

ข้าพเจ้าร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล
พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช สมเด็จโต หลวงปู่ทวด พระนเรศวรมหาราช
หลวงปู่เปลี่ยนพระสยามเทวาธิราช ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่
เลขห้าสามสามเจ็ดสองหกมาจริงไม่ได้เก็บได้หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริง ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความ เจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน
พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย ถ้าข้าพเจ้าพูดจริง ขอให้ชนะคดีความ
ครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นสาธุสาธุสาธุ
เจริญประสบความสำเร็จมีความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรงอาชีพการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง
ยังบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าทุกคน
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
เป็นพยานให้กับครูปีชาด้วยความเท็จโกหกแต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์
จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไม่ตายดีครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายป่วงลูกหลาน
ถูกสาบแช่งจนที่ผายแต่ หาชนะอะไรตลอดชีวิตไม่มีความสุข
ทุกข์ทรมาน ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครอบครัวและของ ขอให้ถูกสังคมประนาม
รังเกียจคนในสังคมรวมไปถึงอาชีพการงานครอบครัว ล่มจมไม่เจริญ
หมดเนื้อหมดตัว ได้ดังข้างถนนล้มป่วยทรมานไปชั่วชีวิต
และขอให้ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวมีภัยพิบัติภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่หากข้าพเจ้าพูดจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าเจริญยิ่งยิ่งไปด้วยเถิดว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำเป็นขบวนการอย่างที่ถูกกล่าวใส่ร้ายนะคะ
สาธุสาธุ
ตอนแรกเนี่ยเจ๊เกียวบอกว่าไม่ไม่สาบานตามคำร่างของร้อยตำรวจโทจรูลแต่

ร้อยตำรวจโทจรูลกับเจ๊เกียว

ส่วนเรื่องหลังจากนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก

เรื่องจะจบลงอย่างไรเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอให้สารตัดสิน
แต่ที่แน่ในสองคนนี้รู้เรื่องนี้ดีที่สุดนะคะ